วันอาทิตย์นะครับเราจะสรุปรวบรวมว่า
ข่าวสารในแวดวงไอทีตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมา

หรือว่าเที่ยงคืนของวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมตามเวลาบ้านเรา
และภายในบัตรเชิญปรากฏข้อความแบบนี้นะครับ
พากันคาดเดากับความหมายนี้ว่าจะมีความหมายอะไร
หลายคนบอกว่าอาจจะหมายถึงสินค้าใหม่
ที่มีลักษณะเป็นวงกลมโค้งมนต์หรือเปล่า
ภาพของบัตรเชิญก็มีเป็นภาพของการซูมเข้าไป
นอกจากนี้นะครับรีโค้ดเว็บไซต์ต่างประเทศ
ที่กำลังเป็นข้อพิพาทกันอยู่ด้วยนะครับ
แล้วก็ตอนนี้ก็เริ่มมีผู้ที่นิยมใช้แล้วนะครับ

ข้อนี้แหละครับทำให้หลายคนที่ได้รับการแจ้งเตือน
ข้อความแจ้งเตือนแบบนี้บอกว่าโอ้โหรำคาญเหลือเกินตอนนี้
เพราะว่ารำคาญกับผู้ใช้งานบางส่วน
ที่ไม่ต้องการอยากจะรับทราบเรื่องของการแจ้งเตือนแบบนี้นะครับ
ให้การปิดการแจ้งเตือนให้กับผู้ใช้ในอีกไม่ช้านี้แล้วครับ